บนโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปอุทาหรณ์
จากการจุดพลุดอกไม้ไฟ
แหมจุดพลุโอ่งแต่ไปจุดใกล้อะไรรู้ไหม

ทีนี้มันไม่ได้แค่พลุโอ่งที่มันพุ่งขึ้นมา
พลุอื่นก็ตามมาเหมือนกันครับ
คุณขวัญ ตอนแรกคุณว่าไงนะคุณขวัญครับ

โอ่งนี้ก็สวยดี สวยดี ตอนแรกดิฉันก็มองเฮ้ยอ๋อเออเออ

คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็คิดอย่างนั้นคุณขวัญ

ไม่สวยแล้ว อันนี้ไม่สวยแถมน่ากลัวอีกต่างหาก

พลุแรกที่จุดดันไปจุดใกล้แผงขายพลุ
มันก็เลยมีไปติดกับพลุอื่นเต็มไปหมด

สุดท้ายเนี่ยโอ้โหไฟแทบไหม้นะก็อย่างที่บอกคุณตะวัน
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ตอนที่ยกมือถือขึ้นมาถ่ายเพราะเห็นพลุโอ่ง

โชคดีนะที่ชาวบ้านแถวนี้เอาถังดับเพลิงขนาดเล็กเนี่ย

แต่มันมีสิทธิ์ไฟไหม้ได้เลยนะ ใช่ฮะ
คุณตะวันบอกว่าอยากเอาเหตุการณ์นี้มาเป็นอุทาหรณ์
อะไรครับปีใหม่ ใช่มีคริสต์มัสมีปีใหม่
ก็ต้องเตือนกันเรื่องของการจุดพลุจุดประทัดมันอันตราย